ชาวสมุทรประการเขาเดือดร้อนนะจ๊ะหนูจ๋า
เป็นเหตุการณ์ฝั่งหนึ่งอาชีวะฝั่งหนึ่งเป็นช่างกลตีกัน

ระบายความแค้นแบบนี้ค่ะ
ฝั่งหนึ่งเป็นเด็กอาชีวะฝั่งหนึ่งเป็นเด็กช่างกล
ฝั่งอาชีวะคนเนี่ยหนีไปแล้วแต่ความแค้นของช่างกลเนี่ยมันยังอยู่สุดท้าย
คว้าท่อนเหล็กค่ะมาระบายความแค้นทุบรถมอเตอร์ไซค์

แล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูนะทุบไม่ยั้งเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าซอยหมอบางถนนสุขสวัสดิ์
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ที่ที่ฉันบอกว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนใจ
เขาบอกว่าอยากให้ตำรวจไปช่วยป้องปรามหน่อยได้ไหม
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแถวนั้นบ่อยมากเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าตำรวจยังไม่ลงพื้นที่
เขาบอกว่าก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน
ด้วยการเอาคลิปนี้มาร้องเรียนทางเพจข่าวสารเมือง
ร้องสื่อมวลชนหลักอย่างเราก็แล้ว
เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ท่านต้องตามต่อให้นะคะ ใช่ครับ